ไม่มีความเกี่ยวข้องกับการเมืองแต่ประการใด
มีน้องน้อนเหรอเรียกว่าอะไรนะน้อน
น้อนตัวเงินตัวทองตัวหนึ่งโดนรถชนโดนรถทับกระโหลกล้าวฮะ
คือมันจะไม่มีความน่าสนใจเลยถ้าน้อนตัวนี้มันไม่ใช่ชื่อตู่
ใครตั้งชื่อเออหมอหมอตั้งชื่อไอ้เจ้านอนตัวนี้
ชื่อตู่ใจเย็นนะครับตู่สะกดด้วยตอปะตัก
เอาคนละตูดกับที่หัวท่านคิดนะ
อันนี้คนละเรื่องกันนะ เหตุการณ์นี้มีเคสเคสหนึ่ง ฮะ
โรงพยาบาลพนาลัยเขารับแจ้งแล้วก็มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ย
ติ๊กตึงเอาผ้าห่อศพมาเลยเฮ้ยใครตาย
แล้วมันทำไมมาโรงพยาบาลสัตว์อะคือมีตัวเงินตัวทอง
หรือน้อนตัวเงินตัวทองเนี่ยโดนรถคันแรกก่อนนะ
เขาไม่ได้เขียนผิดใช่ไหม ไม่ผิดฮะ
ตอปะตัก ต่อประตักโดนรถชน

ไอ้คันที่สองเขาก็ไม่เห็นคราวนี้ทับเลยฮะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องเอาผ้าห่อศพเนี่ย
ห่อตัวเขาไว้มัดปากไว้เรียบร้อย
แล้วก็ส่งคุณหมอสัตวแพทย์
คุณหมอก็ตกใจเฮ้ยเอาศพมาส่งอ๋อไม่ใช่ศพฮะ

แล้วหมอเนี่ยไม่รู้ว่าคิดยังไง

ตั้งชื่อให้เลยชื่อตู่ตอปะตักด้วย

หน้าแหกลิ้นแตกเลือดกบปาก
สแกนเรียบร้อยแล้วกระโหลกล้าวสี่จุดฮะ
ถ้าปล่อยไว้ตายแน่นอนสุดท้ายแล้ว
ชาวเน็ต สงสารชาวเน็ตก็สงสารก็อวยพร
ให้เจ้าน้อนตัวนี้หายป่วยไว
แต่อีกถ้าน้องตู่ตัวนี้หายป่วยไว
แล้วพูดถึงอีกตู่หนึ่งด้วยยังไม่พอ
หลายคอมเมนต์ชื่อไงก็เพราะชื่อไม่เป็นมงคล

พอให้เปลี่ยนชื่อเนี่ยน่าจะมีสภาพร่างกายที่ปกติมากกว่านี้
หลายคนบอกเออถ้าเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยรับรองว่าน่าจะหายเป็นปกติ
แต่อธิบายอีกทีตอปะตักนะ
อธิบายอีกทีนะฮะว่าน้องตัวนี้คือตัวเงินตัวทองนะฮะ
ที่โดนรถชนรถทับมาและอาการสาหัส
คุณหมอซึ่งเป็นสัตวแพทย์ให้การดูแลไว้อย่างเต็มที่ตอนนี้แล้ว
นี่เขาก็รักษามันแบบอย่างดีเลยนะ

เห็นเลยไงว่าสมองร้าวกี่จุดนะอาตู่รอดแล้ว